คุณคบผู้หญิงอะค่ะ คุณจะศึกษาดูใจผู้หญิงคนนั้นอะนานแค่ไหนคะ?
ก่อนจีบประมาณหกเดือนถึงปีหนึ่งอะครับ
ทำไมต้อง หก เดือนถึงปีหนึ่งอะคะ?
เพราะว่าคือเราเป็นคนที่ชอบคนง่ายครับ

ยาวยาวยาวยาวๆต้อง ยาวยาว ดังนั้น
กว่าจะบอกว่าเป็นแฟนกันเนี่ยหกเดือนถึงปีหนึ่ง
คุณเพลงขวัญเนี่ยเขาไม่ชอบคนที่จัดฟัน
เขาไม่ชอบคนที่ฟันเหลือง
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตลองมัดใจคุณเพลงขวัญให้ได้
ด้วยรอยยิ้มบวกผสมเช็คฟันหน่อย

นะครับ
เรื่อยๆฮะเรื่อยๆฮะ ยิ้มอีกครับ

ครับวันสุดท้ายเลยของโลกโลกจะแตกแล้ว
คุณจะพาเขาไปไหนและพูดอะไรกับเขา
ไปร้านแรกที่เราไปกินข้าวด้วยกันครับ
เพราะเราจะได้ระลึกถึงประสบการณ์หรือว่าการใช้ชีวิตร่วมกันตั้งแต่แรก
และอยากจะบอกว่าขอบคุณโชคชะตาที่นำพาให้เราได้มาเจอกันครับ
อยู่ดีก็ไนท์ขึ้นมาเฉยเลย เป็นไง
อยากให้โลกจะแตกทุกวันจริงๆเลยทุกคนดีหมดเลย

วันศุกร์หมายเลขหกถ้าใครเกิดวันเสาร์ในนี้นะ
ตัดทิ้งไม่ได้เลยจะตอมตม

เขาเหมาะกับผู้ชายที่มียศมีตำแหน่ง มีหน้าที่การงานที่ดี
คู่มิตรของเขาคือคนเกิดวันอังคารเกิดวันที่อะไรครับ

เขาเป็นคนปรับสภาพได้นะไปอยู่กับใครเขาปรับสภาพได้เลย
แต่อีกสัญญาหนึ่งเขาขัดแย้งเลยเขาไม่ยอม
ดูมือซ้ายหน่อยครับ อ่านในเส้นใจก่อนเลยเขาเป็นคนจิตใจดี
สมองอยู่เนินพระเขาเชื่อมั่นตัวเอง

พอพอเขากลางคนเขาดีมากเลยนะเขาเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูงมาก

เขาต้องคบแบบเป็นเพื่อนกันจะดีมาก
เขาเหมาะที่จะเป็นครูบาอาจารย์
คอยสอนคอยเตือนคอยคอยแนะนำ ถือว่าใช้ได้

ต้องคบแบบเพื่อนๆ
แล้วลงมา
ทำไมถึงตัดสินใจเลือกคุณปอครับ

คือเล็งมาตั้งแต่ตอนสไลด์เปิดแล้ว
มันเดินออกมาปุ๊บปอต้องเป็นของฉัน

เมตรข้างล่าง อ่า ถูก ก็เลย

ชอบตอนยิ้ม เราเรา อืม

ชอบคนยิ้มน่ารัก

โอ้ ย ไม่แน่นะ แต่เรา

ชอบแนวอาหาร จริงๆชอบชอบทุกอย่างเลย